ยังตามให้คุณผู้ชมต่อนะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็นนโยบายของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่ละท่านนะคะ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเทศกาลสงกรานต์แต่ผู้ลงสมัครแต่ละท่านไม่หยุดเลยลงพื้นที่กันอย่างเข้มข้นมาก ก็วันนี้เป็นวันครอบครัวด้วยนี่ค่ะคุณสิทธาธิว ครับ
มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะมาปั่นจักรยานผู้สมัครผู้ว่ากรทมหมายเลข๑๑พาภรรยามาพาลูกมา๔คนนะคะรวมแล้วก็ไปปั่นจักรยานสวนรถไฟคุณสิทธาบอกว่าลูกชอบมากแต่มีสวนไม่กี่แห่งเองในกรุงเทพที่จะพาลูกมาขี่จักรยานได้ส่วนน้อยที่จะให้สัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นในสวนถ้าจะพาสุนัขไปต้องไปนู่นบึงหนองบอนดังนั้นท
ไม่ได้จดทะเบียนเป็นชุมชนในกทมด้วยซ้ำ พลตำรวจเอกอัศวินก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันครอบครัว เห็นว่าเป็นคนบุคลิกจริงจังแบบนี้
ดูแลครอบครัวได้ดีมากนะนี่ไงนี่ไงภาพบรรยากาศครอบครัวค่ะ

คือครอบครัวเล็กเรายังดูได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวใหญ่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าคนเราเนี่ยจะดีมันต้องดีที่ตัวก่อน
ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดีเลยถ้าตัวเองไม่ดีจบ
อ่า นี่ฮะวันนี้ก็ลงคลิปกันไว้ใช่ไหม

ทุกผู้ชมครับวันนี้ ดรเอ๊ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ
ผู้สมัครผู้ว่ากรทมหมายเลขสี่จากพรรคประชาธิปัตย์
หรือว่าวัดภูเขาทองนะครับ
คือดรเอ๊เนี่ยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีดีเยอะ
คนรู้จักเยอะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็รู้จักเยอะ
แต่ช่วงนี้หลายงานเนี่ยจะเฉาไป

ถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมนะจะมีนโยบายก็คือสิบสองเทศกาลใหญ่ห้าสิบเทศกาลเขต
อันนี้จะต้องมีนะครับนี่นะฮะ
แล้วก็บอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ขับเคลื่อน
ทั้งการประชาสัมพันธ์แล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะ
การดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ที่จะเข้ามาเที่ยวในเทศกาลต่างของประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพด้วย
มีผู้สมัครอีกหลายท่านนะครับผู้สมัครผู้ว่ากอทมที่บอกว่า
เดี๋ยวหลัง จาก เสร็จสิ้นเทศกาล สงกรานต์ เนี่ยก็จะ เริ่ม กันอย่างจริงจังแล้ว แต่ว่า เนื่องจากว่า ไอ้ภาคแผ่นดิน เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นไฟที่ เรา มีไฟอยู่ข้างบน เนี่ย ค่ะ
นี่คุณโคสิตสุวินิจจิตนี่ก็ลงสมัครนะฮะ ครั้งนี้ก็ลงสมัครนะครับ
หมายเลขยี่สิบสี่คุณโคสิตบอกว่าจะแถลงนโยบายหาเสียง
ซึ่งจะไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนยี่สิบเมษายน
คุณวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะนี่ลงสมัครนะครับผู้สมัครหมายเลข
หรือว่าคุณสารวุฒิเบญยกุลนะครับผู้สมัครหมายเลข๒๘
บอกว่าก็จะเริ่มเดินหน้าหาเสียงอย่างจริงจังเหมือนกัน
แต่ว่าจะเน้นโซเชียลนะฮะอย่างคุณสลาวุฒิเนี่ยบอกว่าจะไม่ทำป้ายเลยนะครับ
ป้ายหาเสียงไม่มีติดเลยนะฮะแต่จะเน้นโซเชียลแทน
เพราะว่าพื้นที่กรุงเทพมันกว้างมากงบประมาณมันต้องใช้เยอะมากในการทำป้าย
เน้นหาเสียงกับคนรุ่นใหม่ในโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะครับ